ส่วนที่รออยู่แล้ว แบบเมื่อกี้ยืนรอจนตะคิวขึ้นขา ค่ะ
หมอไก่ อาจารย์พอพัฒินีอยู่กับเราแล้ว
เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลย
เจอกันวันศุกร์แบบนี้มาพบกับหมอไก่พพาธินี

เพราะว่าเมื่อวานนี้เราตั้งประเด็นเอาไว้ให้คุณผู้ชม
ที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
เข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันในเฟซบุ๊คเยอะมากหมอไก่

คัดเลือกยากนิดนึง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครวันนี้ได้ดวงดีได้โชคดีได้ตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่
ก็จะได้รับนี่วัตถุมงคลด้านหน้า
วันนี้เป็นอะไรคะหมอไก่

อันนี้เนี่ยก็คือสร้อยข้อมือด้ายแดงกังหันแชร์กงบวกปีเสียด้วย
ค่ะ แชร์กงมาด้วย และเป็นด้ายแดงด้วย
สามท่านผู้โชคดีที่จะได้ไปเป็นใครเดี๋ยวรอชมกัน
แต่ว่าช่วงแรกนี้ตรวจสอบดวงชะตากันหน่อย
เพราะว่าหมอไก่จะมาบอกเราว่า
ช่วงนี้ราศีไหนมีเกณฑ์ที่จะได้ลาบโดยไม่คาดฝัน

ในช่วงนี้จะมีสองราศีด้วยกันนะคะที่ดวงดีจริง
จะมีราศีกรกฎแล้วก็ชาวราศีมีน
ว้า วสองราศีเนี่ยตั้งใจฟังให้ดีๆเลย อ๋อ
คือสองราศีนี้พื้นฐานเป็นคนที่ชอบทำบุญ

ตอนนี้เขาเรียกว่าแต้มบุญมันเริ่มทำงานแล้ว
นะคะเอาชาวราศีกรกฎก่อน
ชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้ลาบไม่คาดฝัน
ได้ลาบแบบว่าจากการลงทุนระยะสั้น

จริงหรือเปล่า นะคะ

แล้วนอกจากการลงทุนที่แบบว่าเป็นระยะสั้นแล้วเนี่ย
ยังมีโอกาสที่จะได้ลาบจากการลงทุนระยะยาวด้วย

อาจจะวางแผนในเรื่องของการทำงานใหม่
นะกิจการใหม่เปิดร้านใหม่

ลงมือทำเลยมีโอกาสที่จะสำเร็จ
ค่ะสุดยอดนะคะสำหรับราศีกรกฎนะคะ
ช่วงนี้นี่ดวงแบบได้ลาบมาแล้ว

ดวงดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วไปต่ออีกหนึ่งราศีเลย
อีกหนึ่งราศีเนี่ยก็คือชาวราศีมีน

โอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก
เป็นราศีที่มาเงียบแต่ว่ามาแรงเหมือนกันนะ

จากลาบจากการเสี่ยงดวงแล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้ลาบจากการทำงานนะคะ
ช่นช่วงนี้อาจจะมีงานเข้ามามาก

หรือว่าบางทีชาวราศรีมีนเนี่ยอาจจะได้รับผิดชอบงานบางอย่างที่ได้ค่าตอบแทนสูง

แล้วมีเรื่องของการทำบุญเสริมดวงให้กับสองราศีนี้รวมไปถึงราศีอื่นด้วยไหมคะ
ถ้าสมมติว่าเราจะทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำบุญกับคนที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ
ทำบุญกับคนพิการนะเช่นเราอาจจะไปบริจาคพวกผ้าอ้อมก็ได้สำหรับคนพิการที่เขาติดเตียงนะพวกเสื้อผ้าก็ได้นะคะค่ะ
อันนี้ส่งจากการทำบุญให้กับคนที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์เนี่ยก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยไม่ขาดแคลนทรัพย์นะแล้วก็มีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆ

เป็นเทคนิคเคล็ดลับง่ายนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ลาบอยากจะดวงดีนะคะ
ส่วนมีอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะถามหมอไก่ก็คือ
ราศีไหนในช่วงนี้ที่มีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์
เหมือนแบบนายรักนายหลงอะไรอย่างนี้
จะมีสองราศีนะคะก็คือชาวราศีพฤกษกกับชาวราศีตุล

ทำงานอะไรเนี่ยโอ้โหมันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ง่ายนะ

เพราะว่ามีผู้ใหญ่คอยส่งเสริม

ชาวราศีพฤกษกเนี่ยโอ้โหชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝน
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในขั้นโคม่าอะไรก็ว่า ได้นะ ค่ะ
คือเหมือนกับว่าทำดีก็ไม่ได้ดีเหมือนทำงานแบบปิดทองหลังพระ ค่ะ
ทำดีไม่มีใครเห็นแต่พอทำผิดปุ๊บเห็นไปถึงปากซอย

ผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นในความตั้งใจในความดีของคุณ

สิงหาจะดีมากเป็นเดือนที่แบบปังเลย
ขาขึ้นเลยของชาวราศีพฤศกนะคะ
แล้วมีเทคนิคในการทำบุญเสริมดวงไหมคะ
แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงวันเข้าพรรษาแล้ว

อันนี้ส่งเนี่ยจะส่งผลทำให้การงานเนี่ยก้าวหน้านะ
เพราะเหมือนกับว่าเป็นแสงสว่างที่นำทางเราไปสู่ความสำเร็จ
นะคะแล้วมีอีกราศีหนึ่งที่แบบว่าดวงดี

ชาวราศีตุลเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่เก่ง
ทำงานดีมีความสามารถมีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ผู้ใหญ่ในองค์กรจะชอบคุณ
แต่ว่าอาจจะทำงานแบบน่าชื่นอกตมนิดนึง

เพราะว่าเวลาที่คุณโดดเด่นในที่ทำงานมาก
ผู้ใหญ่ชอบคุณมากเนี่ยบางทีก็โดนคนรอบข้างเขามองแรง

แต่ถ้าคุณเนี่ยไม่ใส่ใจมันก็ไม่มีอะไร
ใช่ไหมไม่ต้องไปซีเรียสอะไร
ก็พูดง่ายอาจจะโดดเด่นมากจนเกินไป
จนทำให้ใครหลายคนนั้นอิจฉา
แล้วมีวิธีการเสริมดวงให้กับราศีของราศีตุลไหมคะ?

ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างเช่นกัน เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะทำบุญให้มันตรงจุดจริงเนี่ย
แนะนำว่าให้ทำที่ตรงกับวันเกิดของตัวเอง
เช่นคนที่เกิดในวันจันทร์ก็ไปทำบุญในวันจันทร์

ต็ม อ๋อ เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะ
เสริมดวงกันไปทั้งสำหรับคนที่จะได้ลาบลอยแบบไม่คาดฝัน
รวมไปถึงคนที่จะมีเกณฑ์นายรักนายหลง

เอาล่ะคราวนี้ถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยแล้วใช่ไหม
โดยเฉพาะคนที่ส่งดวงกันเข้ามาทางเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวนั่นเอง
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะถามหมอไก่ถึงวิธีการ
ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้โชคดีแล้วได้รับเนี่ยค่ะวัตถุมงคลก็คือเป็นปี่เสียไป
จะต้องดูแลยังไงบูชายังไง
ให้หมอไก่อธิบายแบบโดยละเอียดหน่อย
อย่างแรกที่เวลาเราได้ไปแนะนำว่าให้ล้างหน้าปีเสียก่อน
เวลาล้างหน้าปีเสียให้เอาน้ำสะอาดในการล้าง
เวลาที่ล้างเราต้องอยู่ในห้องคนเดียว
นะมิฉะนั้นเนี่ยปีเสียแบบสับสนไงไม่แน่ใจเอ๊ะคนข้างหน้าหรือคนข้างหลังเจ้าของเรากันแน่นะ
ก็คือให้ปีเสียพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บเห็นเราเป็นคนแรก
และอธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็อธิษฐาน
สิ่งแรกที่เราอธิษฐานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงมากที่สุด
แล้วก็ปีเสี้ยนก็คือจะเป็นแชร์กงด้วยเป็นกังหันนะ
ก็คือเวลาที่เราตบกังหันมันจะมีเสียงเป็นเสียงเครื่องนับเงิน
เสียงมันจะดังแต๊กใช่
นั่นก็คือก่อนที่คุณจะไปเสี่ยงดวงหรือว่าไปลงทุนหาโชคลาภ

ตบไปที่กังหันให้หมุนให้ มี เสียงอันนี้ ถือว่าเป็นแบบว่าเคล็ดเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ อ่า ให้หมุนใช่ค่ะอ่าเรียก
แล้วเวลาใส่เราต้องหันหน้าปีเสียไปทางไหน
ควรหันหน้าออกไปข้างนอกนะคะเพื่อที่แบบว่าจะได้ให้ปีเสียไปหาโชคลาภจากข้างนอกเข้ามาให้เรา
แต่ถ้าหันเนี่ยหันเข้ามาหาตัวเราเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเอาโชคลาภของเราเนี่ยออกไป อ๋อ
ให้หันหน้าปีเสียออกด้านนอกจะได้ไปหาโชคหาลาบมาให้เรานะคะ

แนะนำว่าให้วางแก้วน้ำ แก้วเล็กๆสักแก้วหนึ่งนะคะแก้วแบบเป็นแก้วเป๊กนิด เดียวนะ คะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วางไว้เป็นน้ำสะอาดอย่างเดียวไม่ต้องแบบว่าบูชามีผลไม้ทูบเทียนอะไรไม่ต้องนะ
แล้วก็บางคนฮาร์ดคอร์ใส่มันทั้งวันทั้งคืนเลย

อ่าอันนี้ hardcore ไป นะคะแนะนำว่าให้มีช่วงเวลาถอดบ้าง ค่ะ ครับ
เวลาถอนนี่ก็วางไว้บนหัวเตียงเลยจะได้มีความใกล้ชิดผูกพันกัน

ข้อควรระวังเราไม่ควรจะให้คนอื่นมาเล่นกับปีเสียเรามากเกินไป
ถ้าสมมติว่ามีคนมาแบบชอบมาจับโดยที่เราแบบไม่ทันได้ตั้งตัว
ก็แนะนำว่าให้เราทำการล้างใหม่เลย

ทำเหมือนขั้นตอนแรกที่จะเริ่มใส่เลย

เอาล่ะวันนี้จะมีผู้โชคดีทั้งสามท่านที่ได้รับไปอย่างแน่นอนนะคะ
เรามาเริ่มต้นท่านแรกที่เป็นผู้โชคดีกันเลย
ท่านแรกคุณสุภกิจค่ะเกิดวันศุกร์ที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ปีกุล
ถามเรื่องการงานโชคลาภสุขภาพและความรักค่ะ

การงานของคุณสุภกิจในช่วงนี้โอ้โหงานเยอะ
งานหนักโอ้โหมีเรื่องจุกจิกกวนใจเข้ามาตลอดนะคะ
แต่ว่าถ้าอดทนเนี่ยมันก็ยังผ่านไปได้แต่ว่าก็คือต้องเหนื่อยมากกว่าที่งานเนี่ยมันจะสำเร็จ
ถ้าสมมุติว่าคุณสุภกิจเนี่ยวางแผนว่าอยากจะย้ายงานออกงานได้ย้ายสมใจแน่

ส่วนในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสได้ลาบจากช่องทางใหม่
เช่นในเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจอะไรใหม่
พวกนี้มีโอกาสที่จะได้แต่ว่าถ้าลาบจากการเสี่ยงดวงเนี่ยอาจจะต้องเป็นข้อสังเกตไว้ก่อน
อาจจะได้นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เยอะอยากจะไปหวังเยอะนะคะ

เรื่องสุขภาพนะอาจจะต้องระวังในเรื่องของโรคเกี่ยวกับพวกต่อมไตตับเต้า

มาเป็นเซตเลย ตับตับเต้า อ่า ต่อมไต เต้า

คือพวกต่อมน้ำเหลืองอะไรพวกนี้นะคะ

เต้าก็คือโรคสวงอก

แล้วก็ระวังอาจจะเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการเดินทาง
เฉพาะการเดินทางเกี่ยวกับทางน้ำช่วงนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยง

เจอเด็กไม่ดีตรงไหน
คุณชนะบอกเจอเด็กบ่อยไม่ดียังไงคะ

ถ้าสมมติว่าคุณมีคู่แล้วเนี่ยระวังจะ

เด็กมันทำให้ไขว้เขว นี่ต้องหนักแน่น

ชีวิตกระชุ่มกระชวยนะคะ

ส่วนท่านที่สองได้แก่คุณนายนานะคะ

ทำงานเยอะนะ งานหนักต้องเหนื่อยมากเพราะว่างานเนี่ยจะพึ่งพาคนรอบข้างไม่ค่อยได้นะก็คือคุณต้องทำงานเองหมดถึงถ้าทำงานหนัก
ในการทำงานมากนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่โครงการใหม่หน้าที่ใหม่
ซึ่งมันก็ท้าทายความสามารถดี

มีโอกาสมีโชคแต่ว่าโชคนี้จะมาจากคนอื่น

ก็คือหมายถึงว่าสมมุติว่าคุณจะเสี่ยงดวง

ก็แนะนำว่าให้คนอื่นไปซื้อ

หรือว่าตามคนอื่นลงทุนตามคนอื่น

อ่าก็ดวงคุณมันยังไม่มานี่ ค่ะใช่
ดวงคุณไม่มาคุณมาโทษคนอื่นไม่ได้นะ

ก็ผ่านไปสำหรับเรื่องของการงานและโชคลาภคุณนายนายินดีด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะท่านสุดท้ายคุณสมบัติค่ะ

ถามเรื่องความรักมีคู่แล้วการเงินและการสอบบรรจุราชการ
นี่ถามแบบตรงประเด็นเลยทีละเรื่องเลยค่ะหมอไก่

เรื่องแรกความรักนะคะความรักเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของความรักมันอิ่มตัว
เพราะว่าอาจจะแบบคบกันมาช่วงนึงแล้วอาจจะมีแบบเบื่อกันบ้างอะไรอย่างนี้

เขาเรียกว่าตามหลักโหรศาสตร์เนี่ยความรักเป็นกาลี
ก็คือในช่วงนี้เป็นช่วงเฝ้าระวังเลย
เฝ้าระวังจนไปถึงวันเกิด ครับ
ก็คือต้องระวังให้ดีระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง
เวลาบางทีพูดอะไรกันแบบไม่เข้าหูนิดเดียวก็แบบเป็นเรื่องแล้ว นะ ค่ะ

หรือว่าหาโอกาสพาคนรักเนี่ยไปทำบุญด้วยกันเนี่ยค่ะภาษา
ไปเสริมดวงถวายเทียนคู่ได้ไหมคะ ของคู่
คู่ได้นะคะนี่ถวายคู่ตลอดเลย
ทำบุญนะอย่าพาไปกินคงกินข้าวเพราะว่าความรักมันอิ่มตัว
ก็อิ่มท้องไปด้วย เออไปทานได้ถือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกัน มันอิ่ม ตัวมัน ไม่ได้อิ่มท้อง

ถึงไม่มีอยู่ตรงนี้นะ ไปตรวจสอบการเงินค่ะ
ในเรื่องของการเงินนะคะอยากจะให้สำรองเงินเอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าดวงมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่
พวกบ้านรถที่ดินอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาอยู่ในวัยสร้างตัว
ก็คือให้วางแผนเก็บเงินเอาไว้ก่อนเลยสำรองเงินเอาไว้ก่อน ครับ
ส่วนเรื่องการสอบบรรจุราชการมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหม
คือถามว่ามีสิทธิ์ไหมก็มีสิทธิ์แต่ว่าต้องใช้ความพยายามที่ค่อนข้างจะสูงมาก
เพราะว่าคู่แข่งเยอะมากอุปสรรคมากพอสมควร
คือพยายามอย่าให้มันเกินไปจากวันเกิดปีหน้า
เพราะว่าถ้าสมมติเกินจากวันเกิดปีหน้าโอกาสจะยากขึ้นไปอีก
การดำเนินการต่างก็ให้เสร็จสิ้นก่อน สิบสาม มีนา ปีหน้า
ใช่แล้วค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะและแน่นอนโชคดีแน่นอน
สำหรับสามผู้โชคดีที่ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
ก็จะได้รับนี่ค่ะวัตถุมงคลที่เป็นปีเสียกังหันแช่กงไปเลย
ส่วนเรื่องของวิธีการบูชาวิธีการนำไปใช้